หลานแทงน้าจนไส้ไหลเลยฮะมิ้นและคุณผู้ชม
เดี๋ยวเด็กเขาจะกลัวนะหลังจากนั้นกลับมาไม่นานครับ
หลานวิ่งมาพร้อมกับมีดแทงเข้าไปฮะ โอ้ยตาย
หลานชื่อว่านายดวงจันทร์

แทงน้าของเขานายปาตดาครับ

นั่นแหละจุดที่ไส้ไหลออกมาข้างนอกนะฮะ

ถูกหลานชายของเขาคือนายดวงจันทร์

กระหน่ำแทงโดนเข้าไปที่ท้องสองแผลแล้วก็มีที่แขนขวาอีกหนึ่งแผล
ที่หางตาซ้ายถูกคมมีดเฉือนปาดไปด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับ
บริเวณหน้าและตามร่างกายมีร่องรอยคล้ายกับถูกมีดฟันอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด แห่งด้วยกัน
นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ ย้อนกลับไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
ยี่สิบแปด พฤศจิกาตอนประมาณเกือบเกือบสองทุ่มครับ
ทุ่มสี่สิบนาทีในพื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ไปจับตัวผู้ก่อเหตุแล้ว หลังจากนั้น
วันผ่านมาไม่นานคนที่ก่อเหตุถูกปล่อยตัวออกมาเท่านั้นแหละครับ
ผู้ก่อเหตุคนนี้ได้รับการปล่อยตัวออกมาในระยะเวลาอันสั้นมาก
ทำให้ครอบครัวและชาวบ้านก็หวาดผวาว่ากลัวเขาจะมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า
เนื่องจากว่ามีข้อมูลว่าคนก่อเหตุลักษณะอาการคล้ายคนหลอนยาเลยนะ
ตามหาความจริงเรื่องนี้กันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลอนยาหรือเปล่า
หรือว่าโมโหเพียงแค่ว่าน้าไปเตือนว่าเฮ้ยอย่าถือมีดแกว่งไปแกว่งมา
เด็กในหมู่บ้านจะกลัวเอาโกรธเลยเหรอแค่นั้นเองเนี่ย
เคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราครับลงพื้นที่
โดยมีลูกสาวของคนเจ็บชื่อว่าคุณชนาธานพาไปดูจุดที่เกิดเหตุ
เป็นลานดินนะฮะอยู่กลางระหว่างบ้านของคนเจ็บ
ก็คือนายป่าตดา และบ้านคนก่อเหตุก็คือนายดวงจันทร์
ลูกสาวคนเจ็บบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตัวเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ
แต่ว่ามีหลานเนี่ยอายุ สิบสอง ขวบเป็นคนเห็นเหตุการณ์ แล้วบอกว่านาย
ดาเนี่ยซึ่งเป็นน้าของคนก่อเหตุไปเตือนคนก่อเหตุว่าเฮ้ยทำไมเดินแกว่งมีดถือมีดไปมาแบบนั้นน่ะเด็กๆเขากลัวหมดแล้ว
คนก่อเหตุโมโหครับไม่พอใจ
วิ่งมาพร้อมกับใช้มีดเข้ามาแทง จนไส้ไหลออกมา
หลังเกิดเหตุครับญาติก็พาตัวคนเจ็บไปส่งรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้ไปจับตัวคนที่ก่อเหตุคือนายดวงจันทร์
วันรุ่งขึ้นช่วงหัวค่ำตำรวจปล่อยตัวเขาออกมาแล้ว
เท่านั้นแหละฮะทำให้ในฝั่งของครอบครัวคนเจ็บ
ไม่สบายใจและหวาดกลัวครับ

อะไรนะมาเหล่าใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าไม่ชอบพ่อหนู ไม่ชอบแม่หนู ใช่อยากจะฆ่าพ่อหนูเนี่ย
ทั้งที่พูดนานแล้วค่ะ

ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร พี่เคี่ยวก็ไปพูดคุยสัมภาษณ์ฮะ
ถ่ายภาพเอาไว้นี่บาดแผลที่โดนหลานเนี่ยเอามีดมาแทงฮะที่ท้องด้านข้างที่แขนเต็มไปหมดเลยครับ
คนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเดินสวนกับหลาน
ก็เลยเตือนไปว่าเอ้าเวลาเมาอะจะเดินถือมีดแบบนี้ไปทำไม
เดินถือไปทำไมแล้ว คนอื่นเขากลัวหมดแล้ว
คนก่อเหตุตอบกลับมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของลุงดา
นี่นะฮะนี่เขาเป็นน้าหลานกันนะ
จากนั้นก็แยกย้ายกลับมาที่บ้านครับ
สักพักหนึ่งหลานชาย นายดวงจันทร์เดินถือมีดพุ่งเข้ามาหาเขา
ตัวของนายปาตดาเองเห็นแบบนั้นเขาถือไม้เอาไว้อยู่แล้วฮะ
ตีออกไปก่อนครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันตัว
คนก่อเหตุก็ใช้มีดจ้วงแทงมารัวๆอีกหลายครั้งจนตัวเขาเจ็บ
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแบบนี้มาก่อน
แต่ก็ยอมรับแหละเวลาเมาเนี่ยคนที่ก่อเหตุจะชอบพูดกับชาวบ้านว่า
เดี๋ยวจะฆ่าตาดากับเมียให้ตายทำให้กลัวครับ
ก็พูดตรงก็รักตัวกลัวตายนั่นแหละฮะ
และถ้าหากว่าตัวของนายดวงจันทร์หรือว่านายมงคลหลานเนี่ย
ยังไม่โดนจับตัวไปเนี่ยต่อให้จับไปแล้วแป๊บเดียวก็ปล่อยตัวออกมา
เอาจริงนะผมไม่กล้ากลับไปอยู่บ้านหลังนั้นอีกแล้ว

ตอนนี้เราไม่มีทางสู้ไง
กลัวนะ ให้หายก่อน แม่ผมว่าผม

ครับครับครับ ไม่ไม่อยากไปสู้รบปรบมือกับเขา ครับก็
บอกเขาว่าไม่ต้องมายุ่งกับลูก

ครับไม่รู้เลยครับ นี่นะฮะ เพื่อความเป็นธรรมครับ เราก็เลยเดินทางไปที่บ้านคนก่อเหตุ ไปหานายดวงจันทร์หน่อย ค่ะ
เห็นว่าถูกกักบริเวณให้อยู่ในบ้านนะครับนี่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับพี่เคี่ยวครับ
เขาอ้างว่าสาเหตุที่ต้องแทงน้าของเขาคือนายปาตดาเพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายก่อน
โดนไม้ตีเข้ามาที่ขมับแล้วก็ตีเข้ามาที่แขนก็เลยใช้มีดแทงสวนออกไป
ดวงจันทร์บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายน้าเขาเลยนะ
แล้วมีดที่ใช้แทงเอาจริงแล้วมันคืออุปกรณ์ที่ผมต้องเอาไว้ติดตัวเพื่อทำงานเท่านั้นเอง
นี่คือเหตุผลไงว่าอ้าวเห็นมีดติดตัวผมเนี่ยผมเอาไว้ทำงานไง
ผมต้องเอาไว้ทำงานทำอาชีพของผมอะแต่เขาไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะว่าทำอะไร บ้างอะนะฮะ อืม
พอได้รับการปล่อยตัวออกมาก็ขอยืนยันตรงนี้เลยก็แล้วกันเห็นไหมฮะ
คุณดูท่าทางเขาสิเขาก้มหน้าเลยนะ ไม่สบตาพี่เขี้ยวด้วย
มีรอยช้ำใต้ตาด้านซ้ายนิดนึง รับปากว่าจะไม่อาละวาดอะไรอีกแล้ว ค่ะ
ก้มหน้าต่อไปครับ ลอง ฟังดูฮะ อืม
ผมไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจครับ
ก็เขามาตีผมก่อนอะ ผมก็เลยป้องกันตัวครับป้องกันตัวครับ
บังแล้วก็ผมถือมีดไปทำงานมาครับ

ก็ผมทำงานนะครับ ไปในกระเป๋าบ้างอะไรบ้าง ครับผม
ก็ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้เป็นคนที่ โหดร้ายอย่างนั้นหรอกครับ
ผมก็อยู่ของผมอย่างนี้ทุกวันครับ
ผมไม่ใช่คนโหดร้ายอะไรแบบนั้นผมก็อยู่แบบนี้ของผมทุกวัน
เจ้าตัวบอกแบบนี้นะฮะฟังคนกลางหน่อยก็แล้วกันนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยติดยาตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบ
แล้วมีนิสัยคือชอบลักเล็กขโมยน้อยครับ
แม้แต่ตัวของผู้ใหญ่บ้านเองเคยถูกขู่ฮะ
เคยถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะใช้มีดเนี่ยมาแทงอะ
และท้าทายอีกว่ามียาเสพติดด้วยมาจับดิ

หลังจากได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเนี่ย
ในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็คงต้องคอยมาตรวจตราดูแลแหละ
พื่อไม่ให้ลูกบ้านรู้สึกหวาดระแวง
ต้องคอยช่วยระแวดระวังนะฮะ

เพราะชาวบ้านเขาหวาดกลัวกันหมดแล้วตอนนี้

เราสอบถามเรื่องนี้กับทางอดีตผู้กำกับการสภ.ลี้ครับ
ตอนที่ท่านยังอยู่ในตำแหน่งผู้กำกับเนี่ย

เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
ทราบว่าวันที่เกิดเหตุญาติคนเจ็บ
นำตัวนายปาตดาคนที่โดนแทงไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่าถูกหลานเนี่ยทำร้ายร่างกาย
หลังจากรับแจ้งตำรวจลงพื้นที่ทันที
และคุมตัวนายดวงจันทร์มาสอบปากคำ
แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้าครับ
คือมันเกิดเรื่องไปแล้วถึงเพิ่งจะโทรแจ้งตำรวจเนี่ย

ตำรวจก็เลยดำเนินคดีกับคนก่อเหตุ
เบื้องต้นเพียงข้อหา เสพยาเสพติด
เพราะว่าจับตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วงครับ
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายในปัตดานั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และรอผลตรวจร่างกายของคนเจ็บเพิ่มเติม
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับคนก่อเหตุตามขั้นตอน
ส่วนคดียาเสพติดนั้นตำรวจไม่ได้ให้ประกันตัว
เพราะตามกฎหมายคุมตัวได้เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็นำตัวส่งฟ้องศาลและสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางด้านของตำรวจในพื้นที่ครับ